จากไลฟ์สไตล์สายมูคนสายมูเขาก็จะไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ
ขอพรขอโชคขอลาบเรามาส่องไลฟ์สไตล์ของซุปตาหนุ่มหล่อกันบ้างดีกว่า
คุณผู้ชมค่ะซุปตานุ่มหล่อเนี่ยเบื้องหน้าเราจะเห็นเขาแบบคีบคูแบบ
เท่หล่อใช่ไหมแต่ใครจะไปคิดว่าไลฟ์สไตล์ในชีวิตจริงของเขาเนี่ย
จะติดดินขนาดไหนนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยววันนี้เรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันค่ะ
เริ่มกันที่พระเอกหนุ่มวิกหมอชิดมิคทองระยะ
ที่ในจอแฟนคลับจะได้เห็นภาพความเป็นซุปตา
หล่อเท่สมาร์ทดูดีแต่ชีวิตนอกจอของหนุ่มมิกนั้นบอกเลยว่า
ผู้บ่าวไทยบ้านเพราะว่าใช้ชีวิตแบบติดดินสุด
กินอยู่แบบบานเรียบง่ายสบาย
ยิ่งเวลาที่เจ้าตัวกลับไปที่ไร่มิกเมาเทนเขาใหญ่แล้วแล้วก็
เหล่าแฟนคลับก็มักจะได้เห็นหนุ่มมิกมาในลุคเสื้อยืดกางเกงวอร์ม
เดินเก็บผักที่เจ้าตัวปลูกเอาไว้
แล้วก็เอาผักที่ตัวเองปลูกมาทำเป็นอาหารค่ะ
และเมนูอาหารที่ว่าก็คือ โอ๊ย
แซ่บแซ่บแซ่บแซ่บแซ่บทั้งเพชรทั้งแซ่บแซ่บเขาถึงสวง
ใช่แล้วล่ะค่ะก็เมนูส้มตำนั่นเอง
ตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นอายน้ำปลามะนาวน้ำตาลทรายอุ้ยน้ำปลาร้าก็แซ่บดี
ดูลีลาเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เห็นแบบนี้ไม่รู้นะคะ ว่าระหว่างคนตำกับเอ้ยส้มตำในครกอะไรมันสิแซ่บกว่ากันเนาะเอ้ย
อีกหนึ่งคนที่บอกเลยว่าชีวิตแสนจะสุขสบายแต่ทำตัวเรียบง่ายติดดิน
ลูกถึงกับต้องเอ่ยปากถามว่าครอบครัวของเรานั้นยากจนใช่ไหมครับแดดดี้
นั่นก็คือพี่ฮิวโก้จุลจักรนั่นเอง ก็จะไม่ให้ถามได้ยังไงล่ะคะ คุณพ่อฮิวโก้เล่นติดดินซะเหลือเกิน
เสื้อผ้าที่ใส่ก็ไม่มีการยึดติดกับคำว่าแบรนด์เนมมีอะไรก็ใส่หมด
แถมขาดวินแค่ไหนก็ไม่ยอมทิ้งเพราะทุกอย่างมันซ่อมได้
มีอะไรมันพังไปเชิญเอามาที่เรานักเบาเราซ่อมได้
ก็ปะก็ชุนไปเลยสิคะอะซ่อมให้
ถ้าไม้แขวนมันดีเสื้อผ้าแบบไหนพ่อก็เอาอยู่
แถมเวลาเดินทางไปไหนมาไหนพอขอเซโนรถหรู
เลือกใช้บริการรถสาธารณะกระโดดขึ้นรถไฟฟ้าไปเลย
ไม่ต้องหงุดหงิดกับรถติดไม่ต้องปวดจิตปวดใจกับค่าน้ำมัน
เห็นไหมล่ะคะมีแต่ข้อดีเต็มไปหมดเลย
และที่ต้องยกตำแหน่งยืนหนึ่งเรื่องติดดิน
ไม่เคยห่วงภาพลักษณ์กับการเป็นซุปตา
จนมีภาพหลุดกลายเป็นไวรัลมานับไม่ถ้วน
ก็ต้องมอบมงให้หนุ่มณเดชน์คุกิมิยา
ทั้งพี่แบร์สายแว้นงันงันงันงันงันงันหรือจะเป็นแบร์รถไฟฟ้ามาหานะจ๊ะ
หรือจะเป็นพี่แบนลูกค้าร้านไก่ปิ้ง
แฟนคลับบอกเป็นเสียงเดียวกันเอ็นดูเหลือเกินเพราะคุณเอ๋ย
พี่แบร์บอกนะคะที่เห็นไลฟ์สไตล์สุดชิล
อยู่ก็ง่ายกินก็ง่ายแบบนี้
ก็เป็นเพราะว่าตัวเองนั้นเคยอยู่ในจุดที่ใช้เงิน
เปย์ทุกอย่างเพื่อของที่ตัวเองอยากได้มาแล้ว
แพงแค่ไหนก็ไหวแต่กลับไม่เคยใช้ของเหล่านั้น

ก็เลยเปลี่ยนความคิดใหม่ว่าเอางี้ดีกว่า
เก็บเงินเอาไว้ไปเที่ยวซื้อความสุข
ด้านแบบนี้จะดีกว่าเยอะ
ผมอยู่ในจุดที่แบบก็เคยใช้เงินกับสิ่งของเยอะ
เป็นคนที่เหอะอะไรเป็นพักอะไรอย่างนี้

ก็เลยตัดปัญหาไปเลยว่าอะไรที่ไม่จำเป็นก็ไม่ใช้

อันนี้คือแบบเป็นโกหลักเลย
เก็บเงินไว้เที่ยวแล้วก็อย่าลืมรีบปั๊มเงินเก็บไว้แต่งงานน้องย่าด้วยนะคะ
เขารอขบวนขันหมากมาสู่ขออยู่เด้อ
อย่าช้านะจ๊ะ เดี๋ยวตามคู่หมากคิมเขาไม่ทัน
โอ้โห ชีวิตเขาแบบธรรมดาธรรมดา
คล้ายกับว่าไม่ใช่ซุปตาแต่ว่าก็คือติดดินเหมือนเรานี่แหละ
เนอร์นี่คือแบบเด็กบ้านเลยอะจกข้าวเหนียวกินส้มตำปูปลาร้าเลยอะ
ไม่น่านะทำตัวแบบนี้ไงประชาชนคนไทยถึงได้รัก